เรื่องที่ชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาก็ค่อนข้างตกออกตกใจแล้วก็แปลกใจ
เรียกว่าแปลกใจประหลาดใจก็แล้วกันนะคะ
เป็นงานศพค่ะของคุณยายคนหนึ่ง
ซึ่งเสียชีวิตนะคะด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องของน้ำตาเทียน
ที่จุดแล้วปรากฏว่ามีรูปร่างแปลกประหลาด

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมครับเป็นภาพเทียนนะคะ
ที่จุดไว้หน้าศพของคุณแม่จั้นเล็กกระโทก

ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเลขที่แปดหมู่ที่สอง

น้ำตาเทียนแปลกมากค่ะ
คือมันผิดแปลกแตกต่างจากธรรมชาติ
เพราะน้ำตาเทียนพอจุดเสร็จแล้ว
มันไม่ได้ไหลลงข้างล่างตามแรงโน้มถ่วงของโลก

เขาบอกว่าวัดแล้วเนี่ยสูงกับหนึ่งฟุตนะคะ

คล้ายกับรูปร่างของเทวดาอยู่เหนือบันไดเจ็ดขั้น
หลายคนที่เห็นเนี่ยโอ้โหเขาตื่นตาตื่นใจมากเลย

สักเมื่อเวลาประมาณตีสามค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ก็ตรงกับวันพระด้วยวันนั้น
ทางด้านสามีของคุณแม่จันค่ะ
นายเจริญเล็กกระโทกอายุเจ็ดสิบห้าปี

ตอนตั้งศพสวดอภิษฐรรมของภรรยา

หยดน้ำตาเทียนที่จุดไว้หน้าโรงศพเนี่ย

อย่างที่บอกมันไหลค่ะ

แต่มันเหมือนมันเป็นจังหวะขึ้นนะคะ

หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปเก็บเอาไว้

เดี๋ยวลองฟังเสียงตัวสามีของคุณยายหน่อยค่ะ
พ่อดูเหมือนอะไร เหมือนบันได เหมือนบันไดสวรรค์ เหมือนเทวดามามา คุ้มครอง คุ้มครองมาคอยรับ เหมือนมีเทวดามา อืม โอ้โหเนี่ยเออแปลกดีทุกคนก็นี่

ใช่เขาบอกว่าเหมือนคล้ายกับเทวดาคุ้มครองมาคอยรับนั่นแหละ

ทำให้รู้คลายความเสียใจลงไปได้บ้างแล้วค่ะ

แล้วก็ไปขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วค่ะ
ครับ คุณผู้ชมมาดูเรื่อง